ไปเริ่มกันที่เรื่องบนท้องถนนกันก่อนเลยนะคะ
ใช่นะครับเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนต้องถามคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมเวลาได้ยินเสียงแตรจะคิดว่าเสียงแตรเป็นความหมายอะไร
เขาก็เตือนเตือนด้วยความหวังดีบอกอย่าเพิ่งขับออกมานะระวังด้วยนะครับ
แต่ว่าเสียงแตรพอบีบทีไรกลายเป็นเสียงเหมือนเสียงด่านะ
ทำให้อีกฝ่ายโมโหจนเกิดเป็นเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในคลิปนี้นะครับ
ก็ผมก็ออกมาใกล้ๆอะจากบ้านผมอะ ถูกเลนกันอะ มันปุ้งออกมาน่ะมันถูกเลนกันอะ ดูแลลูกเมียไว้มึงอะ ชีวิตมึงจะยาว โอ้โหเนี่ยแหละฮะเห็นผู้ชายเสื้อดำนะฮะกำลังโมโหอย่างหนักเลยนะครับ
แล้วก็ลงมาเคาะกระจกถามหาว่าคันนี้ขับยังไงนะครับ
คือคลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะฮะได้นำมาโพสต์ไว้
พร้อมกับระบุนะครับว่าใช้รถใช้ถนนควรจะใจเย็นกันนะคะ
มีอะไรก็คุยกันด้วยเหตุผลการใช้อารมณ์ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้เลยค่ะ
เชียงใหม่นะครับอันนี้ก็บอกพิกัดมานะครับ
ผู้สิทธิ์ของเราก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
คือบริเวณถนนกองทรายหน้าตลาดสรรปะคอยอำเภอเมืองเชียงใหม่
โอ้แถวบ้านผมเลยฮะ อยู่กาดสันปะคอยนะฮะนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็น

จะแคบคุณ ด้านขวานี่จะเป็นกาดเป็นตลาด แล้วทีนี้มันก็จะมีร้านขายของอะไรเยอะใช่ไหมครับ รถสวนกันได้แบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเช้าหรือเย็นเนี่ยถนนจะแคบ
ก็อาจจะต้องขับขี่ด้วย
ระมัดระวังกันหน่อยนะฮะทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับนางศิวพัฒน์แม่
ของผู้หญิงที่ถ่ายคลิปที่อยู่ในรถกระบะนะครับเพราะว่าในรถกระบะเนี่ยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับนะมีหญิง

ของผู้หญิงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวกับลูกเขยมาเที่ยวที่บ้านแต่ว่าถนนเส้นนี้นะครับถนนหน้าบ้านเนี่ยจะมีร้านขายของเขาเยอะทำให้ถนนแคบ
และระหว่างที่ลูกเขยขับรถออกจากบ้านแล้วก็กำลังจะเลี้ยวขวาไปทางตลาดสันปะคอ

คู่กรณีเขาขับมาทางตรงและคนขับรถเก๋งก็บีบแต่ใส่
และขับมาเร็วมากนะครับจากนั้นฮะ
พอลูกเขยขับรถกระบะออกเลน
ขวาไปแล้วออกไปทางขวาแล้วปรากฏว่าคนเก่งเนี่ยขับตามมา ขับตามแล้วก็มาปาดหน้ามาจอดขวางแล้วก็ตาม
เอาเรื่องลูกเขยนะครับจนเกิด

แล้วก็ลงมาพูดจ๋าแบบนั้น
ก็คือจริงแล้วเนี่ยในรถมีเด็กเนอะหลานก็ตกใจ
แต่จริงแล้วพ่อเขาเป็นคนใจร้อนนะ

เมื่อวานเหตุที่เกิดเนี่ยคือมีลูกอยู่ด้วย
ไม่อยากไม่อยากให้ให้ลูกตกใจไปมากกว่านี้
เออนะครับเหตุเกิดจากเสียงบีบแตรนะ
ทีนี้ก็ต้องฟังความอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ
ชายเสื้อดำคนขับรถเก๋งที่เมื่อกี้เราเห็นในคลิป
ว่าลงมาเคาะกระจกถามรถอีกคันหนึ่งนะฮะ

บอกว่าตัวเขาขับรถมาปกติในเลนส์ของเขานะ

แต่รถคู่กรณีพุ่งออกมาจากทางซ้ายออกมาจากบ้าน
และอยู่จะตีขวากลับรถตัดหน้ารถเขาอย่างกระชั้นชิด
เขาก็ยังมองหน้าและทีนี้อีกฝั่งมองหน้าแบบกวนด้วย
เหมือนจะหาเรื่องกันนะครับเขาก็เลยโมโห
แล้วก็ขับตามไปต่อว่ายังไงก็ตามนะฮะ
เขาก็ต้องขอโทษกับสังคมที่ไม่ระงับอารมณ์
จนทำให้เกิดเรื่องเกิดราวแบบในคลิปนะครับ

แต่ด้วยผมเป็นคนอารมณ์ร้อนก็เลยทำให้เกิดคลิปแบบนี้ผมขอโทษ

ไม่งั้นก็สวนกันไปก็จบเรื่องนะคะไม่อย่างนั้นก็ยาวนานนะคะ